เอาโฉนดไปจำนองเขาหกหมื่นจ้ะ หกหมื่นเพื่อมารักษาคุณพ่อคุณโอ จ้ะ รักษาคุณพ่อหายไหม ไม่หายเงินหกหมื่นบาทนี่หมดไปกับการรักษา วันที่เข้ามายึด ไม่หาย ใช่จ้ะ หัวใจสลายเลยจ้ะสงสารแม่ เหมือนแกเคยอยู่มาตั้งแต่เกิด แต่วันหนึ่งไม่มีบ้านอยู่อะ
อยู่มาตั้งแต่รุ่นพ่อรุ่นแม่นะ มาพลัดพรากจากอย่างนี้ใจแทบจะขาด
มาเช่าบ้านเขาอยู่ลำบากมาก บอกแม่ ถ้าหนูยังอยู่
หนูจะพาแม่ไปข้างหน้าไปสู้เพื่ออยู่ให้ได้ทั้งครอบครัว

สามจุดศูนย์ ดี ดี ไอ Blue Power สวัสดีครับคุณผู้ชมสวัสดีนะครับคุณผู้ชมทั่วประเทศเลยนะครับ
ก็ถึงเวลาของเราแล้วนะครับสำหรับ
กำลังเป็นขวัญใจของคนรากย่าทุกระดับทุกเพศทุกวัยเลยทีเดียวนะครับ
แล้วก็มาพบกันทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์ สิบแปดนาฬิกายี่สิบนาที
กับรายการนี้นะครับร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิต
เป็นรายการที่จะสู้อยู่ข้างคุณทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์ค่ะ
ใครที่ตอนนี้นะคะขาดที่พึ่งพิงทางด้านจิตใจก็สามารถเปิดรายการของเราดูได้
ดูแล้วนอกจากจะได้เรื่องราวและข้อคิดดีๆแล้วนะคะฝึกร้องเพลงตามไปด้วยค่ะ
เมื่อใดก็ตามที่ร้องเก่งแล้วสมัครมาสมัครมาร้องครบสิบหยิบไปเลยค่ะหนึ่งล้านบาท หนึ่งล้านบาท
วันนี้ก็ ทำหน้าที่ของเรากันต่อเลยนะครับ
ผู้แข่งขันนะครับนักสู้ชีวิตคนที่ยืนอยู่ตรงนี้จากคราวที่แล้ว
เขายังไม่ไปไหนเพราะว่าเขาร้องไปได้แล้วสองเพลงนะครับ
ได้เงินทุนสู้ชีวิตไปแล้ว สองหมื่น บาท
วันนี้เขาจะมาทำหน้าที่กันต่อนะครับ
เราไปรื้อฟื้นเรื่องราวของเธอกันอีกครั้งนะครับ
กับคุณโอผู้หญิงที่แบกความหิวของห้าชีวิตในครอบครัวครับ
ชื่อพจนีนามสกุลเพชรรัตน์
อายุ สี่สิบแปด ปี อยู่จังหวัดชัยนาท อำเภอสรรคบุรี
ทุกวันนี้อยู่ด้วยกันห้าคนทั้งหมดเป็นผู้หญิงหมดเลยค่ะ
เป็นหัวหน้าครอบครัวเพราะหาสตางค์ได้คนเดียวจ้ะ
ทุกวันนี้ชาวบ้านอยู่ อยู่ด้วยกันห้าคน
มีแม่แม่ก็อายุเจ็ดสิบเจ็ด เป็นโรคลมความดันสูงทำงานก็ไม่ไหว
ฉันชื่อนางทอดค่ะเป็นแม่ของโอค่ะเป็นคนดีมากค่ะ
หาเลี้ยงดูแม่หลานมาเนี่ยตลอดเลยไม่ให้ยอมให้แม่อดอยากเลยค่ะ
เขายอมอดน่ะยอมให้แม่กับหลานได้กินน่ะ
หนูชื่ออิ๋วอะค่ะเป็นลูกของแม่โออะค่ะ
ทุกวันนี้หนูก็เป็นโรคความดันสูงอะค่ะ
เวลามันขึ้นทีหนึ่งก็สองร้อยค่ะ
เกือบตายเลยค่ะรถโรงพยาบาลมารับเลยค่ะ
ทุกวันนี้หนูทำงานไม่ได้เลยอะค่ะ
เพราะว่ามีโรคใหม่มาอีกค่ะ
ต่อมน้ำเหลืองโตอะค่ะ มันโตเป็นก้อนสองก้อนตรงคอข้างขวาเนี่ยค่ะ
เวลาเป็นมันจะไข้ขึ้นนะคะ
ปวดหัวตลอดลุกก็ไม่ได้ทำให้อยากนอนตลอดเลยค่ะ

ถ้าดีไม่ดีก็กลายเป็นมะเร็งอะค่ะ
ฉันทุกข์ใจมากทุกวันนี้ก็เช่าบ้านเขาอยู่

ทุกวันนี้ทุกข์ใจบางครั้งก็ไม่มีข้าวจะกินนะจ๊ะ
บางครั้งมีน้อยมีน้อยก็ต้องแบ่งไว้ให้หลานกับแม่

ยอมอดแทนซะดีกว่าให้แม่กับหลานอด

ไม่กินเลยค่ะกินแต่น้ำอย่างเดียว

กินข้าวบูดก็เคยจ้ะ ยอมทน

ค่ะ

สักคนหนึ่งคนข้างหลังก็ไม่มีที่พึ่งอะจ๊ะ
บางวันก็ไม่มีเงินให้หลานไปโรงเรียนจ้ะ

หลานก็ไปดูตามาร้องไห้บอก

ยายก็ไม่รู้จะทำยังไงค่ะเพราะความจนนะคะ

แต่ลูกก็ยอมอดมากกับแม่

ง่ายก็ขอให้แม่อิ่มหลานอิ่ม
ตัวเขาก็ยอมอดได้

ยายรู้ไหมคะว่าพี่โอเขาอดข้าว

รู้ก็รู้ทั้งที่รู้เนี่ย

เสียใจมากสงสารลูกมาก
ทำเพื่อแม่เพื่อลูกเพื่อหลานทุกอย่าง

ดีมาก
ทีนี้ทำงานมาสิบปีพี่โอ

ไม่มีพี่โอสักคนจะอยู่กันยังไงเนี่ย

ถ้าเกิดขาดพี่ไป คงอยู่กันไม่ได้เพราะว่าไม่มีใครเลย

สามเจเนอเรชั่น

มีความสุขที่จะทำหน้าที่ของลูก

ทำเพื่อหลานเพื่อแม่เพื่อลูกสาว

นั่นคือภาพชีวิตของพี่โอ
นั่นคือภาพชีวิตนะ

ครอบครัวที่ประกอบไปด้วยผู้หญิงห้าคน
ไม่มีผู้ชายเป็นพลังหลักเลย
ครอบครัวนี้ก็ทำให้เราเห็นว่า

คนเราเนี่ยคำว่าเลือดเนื้อเชื้อไข

คนเป็นแฟนเป็นสามีเป็นภรรยากัน

แต่คนที่เป็นแม่กับคนที่เป็นลูก
เป็นหลานอันนี้คือเรียกว่าเลือดเนื้อ

เป็นผู้หญิงที่แบกความหิว
ของห้าชีวิตในครอบครัว

สวัสดีค่ะพี่โอ ครั้งนี้เป็นครั้งที่สองแล้ว

ได้ไปแล้วสองหมื่นบาทวันนี้ก็มากัน

เลือดเนื้อเชื้อไขของคุณโอทั้งนั้นเลยนะครับ

ค่าใช้จ่ายท่วมกว่ารายรับ
เยอะมากไม่ว่าจะเป็นค่าน้ำค่าไฟค่ากินค่าอยู่

เป็นคนหาเลี้ยงอีกสี่คน
วันนี้ก็ยังมีเรื่องราวอีก

อยู่ที่บ้านค่ะบ้านอยู่แถวไหนพี่โอ

อยู่ที่จังหวัด อยู่ที่ชัยนาทชัยนาธนี่แหละจ้ะ

เป็นที่ดินของคุณของคุณยาย.
มาจากคุณยายแม่ของแม่อีกที
เรียกว่าเป็นมรดกตกทอดกันมา

กี่ไร่กี่ความความกว้าง สองงาน
สองงานจ้ะ สองร้อยตารางวา

เกิดอะไรขึ้นในยุคของเรา
ตอนนั้นพ่อป่วยเป็นมะเร็งนะจ๊ะ

ไม่ให้เขา บ่อยมากเข้า

ถ้าไม่ถ้าไม่ไปถ่ายหรือไม่อะไรจะขายท่อตลาด

คุณพ่อป่วยรักษาคุณพ่อหายไหม ไม่หายเงินหกหมื่นบาทนี่หมดไปกับการรักษา ไม่หาย
กินอยู่ด้วยอะไรด้วย คุณพ่อเสียชีวิตลง ใช่จ้ะ
ถ้าไม่คืนนี้เขาจะยึดสุดท้ายเขายึดไปจริงนี่ยึดไปกี่ปีแล้ว

สงสารแม่ เหมือนแกเคยอยู่มาตั้งแต่เกิด
แต่วันหนึ่งไม่มีบ้านอยู่ ทุกข์ใจมากเลย

น้ำตาหยดเลย
อะไรมาได้บ้างในที่ที่ก่อนที่เขาจะยึด
มีแต่เสื้อผ้าเป็นบ้านก็ทุบเป็นปูนทุบหมดเลยจ้ะ
มันเหลือไม่เท่าไรเป็นไม้สังกษีอะไรแบบนี้
พี่โอเห็นแม่เรานั่งเก็บของอยู่ตอนนั้นแม่เราเป็นไง
แม่เหมือนแม่หมดแรงอะ
บอกแม่ ถ้าหนูยังอยู่หนูจะพาแม่ไปข้างหน้าไปสู้เพื่ออยู่อยู่ให้ได้ทั้งครอบครัวแม่ไม่ต้องกลัว
นอกจากจะถูกเขายึดไปแล้วเนี่ยหกหมื่น จ่ายดอกมาด้วยใช่ไหมฮะ

เป็นเวลาเนี่ยหกเจ็ดปีในทราบไหมครับว่าจ่ายดอกเบี้ยไปเท่าไหร่

ที่ดินตรงนี้มีความสำคัญทางใจกับคุณยายยังไงบ้างคะ

อยู่มาตั้งแต่รุ่นพ่อรุ่นแม่นะ
มาพลัดพรากจากอย่างนี้ใจแทบจะขาด
มาเช่าบ้านเขาอยู่ลำบากมาก
ก่อนจะก้าวเท้าออกมาจากที่ดินเราคุณยายไปเดินรูปคำอะไรในบ้านบ้าง
ไปดูรูปคลำหมดทุกสิ่งทุกอย่างมันก็ไม่ได้เป็นของเราแล้ว
ลาไหมได้ลาไหมแม่จ๋าพ่อ
แทบจะขาดแทบจะน็อกไปเลย
ที่ตรงนั้นเขาไปทำอะไรฮะทุบบ้านทิ้งไปแล้ว

ไม่อยากเห็นเห็นเดี๋ยวเป็นลมน็อก
เรื่องที่มันวนอยู่ในคนที่เป็นทุกข์มากนอนไม่หลับอย่างคนอย่างพี่โอเนี่ย

หนึ่งเลยเรื่องหลานเรื่องหลานนี่คิดอะไร
คิดวันหนึ่งวันใดถ้าเขาเรียนไป

คิดอนาคตของเด็กต่อไปข้างหน้าจะอยู่ยังไง

นี่คือในห่วงคำนึงหนึ่งในตอนกลางคืนเรื่องหลานเรื่องต่อมา

จะทุกข์จะสุขยังไงจะได้ดีมีจน
แต่ขอมีแม่อยู่พอใจอะไรอย่างนี้

กลัววันหนึ่งวันใดถ้าไม่มีแม่อะไรอย่างนี้
ซึ่งเราก็ไม่รู้เราอาจจะตายก่อนแม่ก็ได้

อันนี้คือห่วงพวังหนึ่งในความห่วง
หลานหนึ่งแม่หนึ่งเรื่องอะไรอีกพี่โอ

แล้วก็ เงินสำรองเวลารักษาก็ไม่มี

ตอนนี้เหมือนกับแบบว่าทุกสิ่งทุกอย่างห้ามมีอะไรผิดพลาด
เจ็บป่วยห้ามเกิดอุบัติเหตุ

ห้ามใครเป็นอะไรไปทั้งสิ้น
ก็จะทำให้ต้องเป็นหนี้อีก
ถ้าไม่มีก็คือยังไงก็ต้องไปกู้อีก
พี่โอเจ็ดหมื่นเนี่ยที่มีหนี้อยู่ตอนนี้

ก็มีบางทีก็พันนี่ก็ห้าร้อย

ที่ให้พันห้าร้อยนี่คือแบบดอกอย่างเดียวเลย

เงินเจ็ดหมื่นตรงนี้ติดหนี้มากี่ปีแล้ว

ดอกนี้ใช้ไปสักกี่บาทแล้วพอจะจำได้บ้างไหมคะ
น่าจะเป็นหมื่นเป็นหมื่นไปแล้วหมื่นกว่า

ตอนนี้ รายรับกับรายจ่ายต่างกันขนาดไหน

พี่ต้องหาให้ได้วันหนึ่งตกแล้ววันละกี่บาท

น่าจะประมาณสามร้อยน่าจะพอจะจ่ายได้
พี่โอหาเงินได้วันกี่ร้อยตอนนี้
บางทีก็ไม่ถึงบางทีก็ร้อยห้าสิบสองร้อยอะไรอย่างนี้

ก่อนนะ

ทำงานได้เงินสี่ร้อยดีใจมากนะคะคุณผู้ชม
ถ้าย้อนเวลากลับไปได้นี่พี่โอจะเอาบ้านไปจำนองไหมคะ

ไม่มีลูกคนไหนจะเห็นพ่อตาย

คุณโอไม่ต้องไปคิดมากนะฮะคุณคุณแม่ด้วย

ท่านจะป่วยไม่มีใครรู้ว่า
วันหนึ่งท่านก็ต้องเสียชีวิตเหมือนกัน

แต่ว่าใครไปถึงจุดตรงนั้นก็ต้องช่วย

มันเป็นเรื่องมันเป็นเรื่องที่ต้องทำอยู่แล้วนะคุณโอ

คุณโอไม่ต้องไปคิดเสียใจกับเรื่องนั้น

โชคชะตามันไม่ได้เข้าข้างเรา

แต่เราก็มีเยอะได้นะถ้าเราสู้
วันนี้แหละที่จะเป็นโอกาส

วันนี้การต่อสู้

พี่โอเปลี่ยนแปลงไปตลอดกาล

ไปคราวที่แล้วว่าต้องการเงินทุน

ตัวช่วยยังไม่ได้ใช้เลย

เหลืออยู่สามตัวเต็มเลย

จะเบาความตื่นเต้นลงมาบ้างจ้ะ นะ
ขอให้พี่โอตั้งใจแล้วทำให้ได้นะพี่โอนะ

เพลงนี้มีมูลค่า

อินโทรเพลงที่สาม มาครับ
เป็นไงครับ ก็ไม่ ไม่ค่อย ไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่ ไม่ค่อยมั่นใจเพลงนี้

เคยแต่นานนานมากแล้วจ้ะ พี่โอคิดว่า

เนี่ยแปดสิบเปอร์เซ็นต์ยังไม่ได้เลยครับเก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ก็ไม่ได้มันต้องร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับเนื้อเพลงเนี่ย
นะครับคุณโอต้องตัดสินใจให้ดี ฟังอินโทรไปแล้วนะครับสำหรับเพลงที่สามมูลค่า
บาท คุณโอครับ คุณจะสู้หรือจะหยุดครับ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
เลือกให้ดีกันแล้วกันนะครับตอนนี้นักสู้ชีวิตของเรานะครับ
ตกลงใช้ตัวช่วยแล้วจาก อีซูซู ดีแม็กซ์ หนึ่งจุดเก้า
ดี ดี ไอ Blue Power แผ่นที่หนึ่งถึงหก แผ่นไหนครับ แผ่นที่ หนึ่งนะครับ หนึ่งค่ะ แผ่นที่หนึ่งนะครับ

เพลงที่สามนะครับก็คือ ตัวช่วยของคุณโอก็คือ ข้ามเพลงนี้ไปเลยครับ พี่โอ ได้เฉยเลย
พี่โอร้องดังได้เลยค่ะพี่โอเราอย่าอายความ
สุข จงอิ่มเอมกับน้ำ
ตาแห่งความสุขนี้ค่ะ เพราะว่าตอนนี้พี่โอมีแล้วค่ะ
ข้ามเพลงนี้ไปเลยนะครับเปิดตัวช่วยแผ่นนี้นะครับ
ไม่ว่าจะเพลงที่เท่าไหร่จะเป็นเพลงที่สิบหรือเพลงที่เก้า

คุณโอก็เลือกได้ถูกต้องทีเดียว
แม่ หลานลูกมีสี่หมื่นแล้ว
มาถึงเพลงต่อไปกันเลย เพลงนี้แหมยอดเงินเฉียดเฉียดจะใช้หนี้ได้เกือบหมดนะครับ ค่ะ
ถ้าพร้อมแล้วอินโทรเพลงที่สี่มูลค่าหกหมื่นบาทมาเลยครับ
โอ้โห เพลงนี้ ถ้า คนแข่งฟังมาแบบผ่านๆคือถ้าไม่เคยร้องเพลงนี้ด้วย ความเพลิดเพลิน มาก่อนบอกเลยยาก โอ้ โห
ยาก ยาก เพราะว่าไม่มีท่อนซ้ำเลยพี่โอรู้จักเพลงนี้ไหมคะ

เพลงนี้กับเพลงที่แล้วที่พี่เปิดตัวช่วยเพลงไหนยากกว่ากัน

เพลงนี้ยากกว่าเยอะเลยนะครับผมก็ว่าน่าจะยากกว่า
เอาละครับตอนนี้ก็เดินทางมาถึงเพลงที่สี่แล้ว
ถ้าทำได้นะครับอีกแค่สองเพลงก็จะได้ตามเป้า
ที่วางเอาไว้คือเพลงที่หก หนึ่งแสนบาท
ต้องตัดสินใจให้ดีวางแผนให้ดี
ตัวช่วยเหลืออีกสองตัว

เพลงนี้มีมูลค่าหกหมื่นบาทนะครับ

คุณโอจะสู้หรือจะหยุดครับ

สู้ค่ะ สู้ค่ะ

แต่จะสู้ไปเดี่ยวหรือจะสู้ไปกับตัวช่วยของเรา
เหลืออีกสองแผ่นป้ายที่จะเลือกได้นะครับ

เพลงที่ให้ไว้กับทางรายการ